นี้เนี่ยไปช่วยชาวบ้านกันหน่อยที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้

มาช่วยแก้ไขจะเป็นเรื่องอะไร
ติดตามกันเลยในช่วงตีของร้องถูก
โอ้โหดูค่ะนี่ถนนหรือบ่อน้ำกันแน่

แล้วนี่คือนุ่งกระโจมอกมาจะอาบน้ำโชว์แล้วอะแล้วปลูกต้นกล้วยอีกต่างหาก
ขออภัยนะคุณป้าทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
ก็เขาประชดไง ประชดเหรอ?
ประชดให้รู้กันไปเลยว่านี่มันถนนที่ใช้สัญจร
แต่ตอนนี้มันมีน้ำท่วมขังถึงขั้นว่าจะอาบน้ำได้เลย
ชาวบ้านเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คที่ชื่อน้ำอ้อยนะคะ
ถนนที่เป็นปัญหานี่ก็คือถนนสายบ้านป่าแดงบ้านหนองหู
ตำบลดู่น้อยอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแบบนี้ค่ะทีมงานตีของร้องทุกข์กันลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าถนนเส้นนี้นะเต็มไปด้วยหลุมและบ่อเป็นระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ชาวบ้านที่เขาสัญจรเนี่ยนะคะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ สี่ถึงห้า หมู่บ้าน
เขาบอกลำบากมากยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้เดือดร้อนแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานเนี่ยมาช่วยซ่อมแซมหน่อยค่ะ อืม
เสียงสะท้อนจากประชาชนคือประชาชนเพิ่นเดือดร้อนค่ะ
จุดนั้นน่ะก็คือลำบากที่สุดคือมันมีแต่หลุมเลยค่ะว่ารถบ่สามารถสิหลีกกันได้ค่ะ
ถ้ายิ่งบ่มาซ่อมก็ยิ่งลำบากค่ะ เพราะว่ามันก็สิผุพังไปเรื่อยๆค่ะ
นี่แหละความเดือดร้อนนะแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ
หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นอบตดูน้อยอบจร้อยเอ็ดก็ลงพื้นที่มาซ่อมแซมถนน
โดยใช้หินลาดยางเนี่ยมากลบหลุมแล้วก็ลาดยางมาต่อยในพื้นที่บางส่วนเนี่ยนะคะ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสัญจรไปมาได้ ว่ากันว่าถ้ามันมีการซ่อมแซมแบบสำเร็จครบถ้วนแล้วเนี่ย
ก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบกันอีกครั้ง
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดไปก่อนเดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีโครงการระยะยาวในการทำถนนให้เรียบร้อยต่อไปนะคะค่ะ
ชาวบ้านสบายอกสบายใจสัญจรได้สะดวกแล้วเราก็ยินดีด้วยค่ะ
อืม แก้ปัญหาเบื้องต้นกันไปก่อนนะคะทีนี้